คุณผู้ชมพามาดูเหตุการณ์นี้ค่ะต้องบอกเลยว่า
ผู้ชายคนนี้จะว่าดวงไม่ดีก็ดวงไม่ดี

คือดวงไม่ดีที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เจอสายสื่อสารเนี่ย
มาแบบพาดคอจนตัวเองร่วงลงมาจากรถ

แล้วก็รถเนี่ยพุ่งไปชนท้ายรถกระบะข้างหน้า
อันนี้คือดวงไม่ดีนะแต่ดวงดีก็คือเขารอดไง
เขารอดชีวิตมาเขาก็เลยโพสต์เหตุการณ์นี้

ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมันมีสายห้อยมา

แล้วเขาก็ร่วงลงมาจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะคะ

เขาบอกว่าตำรวจก็ติดต่อทางหน่วยงานสายเคเบิ้ล

เราเลยย้อนกลับไปทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสุขุมวิทย์
่งหน้าเข้าตลาดปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มสิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายเขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ
พอวิ่งไปเลยสามแยกไฟแดงไปสักประมาณห้าสิบเมตรนะคะ
สายเคเบิ้ลสื่อสารมันห้อยย้อยลงมาอยู่กลางถนนแบบนี้

กระชากร่างของผู้ชายคนนี้ตกลงไปจากรถนะคะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวันพิภพนะคะ
เขาก็กระแทกพื้นเขาก็เจ็บนะนอนเจ็บอยู่อะ

ชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ริมทางแบบนี้

ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันประมาณสักสิบนาที

แล้วก็ไปเกี่ยวดุมล้อด้านหน้า
หมุนเคว้งอยู่เกาะกลางถนนนะคะ

คือตอนแรกพอไปเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์ของนายวันพิพบใช่ไหม

หลังเกิดเหตุนายวันพิพบก็เลยเอาเรื่องนี้

เพื่อหาคนรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้

นายวันพิภพใหญ่สารอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ

มีแผลที่ข้อศอกสองข้างเลย

ชี้จุดเกิดเหตุที่บริเวณสามแยก

มีสายไฟสายเคเบิ้ลสื่อสารเนี่ย

แล้วเส้นที่มันไปพาดคอไปเกี่ยวคอ
มันห้อยลงมาที่คอพอดี

สายมันก็มันก็ไม่สูงนะ
มันเสี่ยงต่อการที่รถจะมาเกี่ยวอะไรพวกนี้ด้วย

ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็เลยเปิดเผยถึงนาทีระทึกให้ฟังนะคะ
ว่าตอนที่สายเคเบิ้ลเกี่ยวเข้าที่คอ
แล้วกระชากร่างเขาตกลงมาจากรถเนี่ย
ความรู้สึกของเขาในวินาทีนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง
ติดไฟแดงปุ๊บผมก็จอดชะลอ
พอไฟเขียวผมก็ออกมาตามปกติ
ก็ไม่ได้ขับรถเร็วมากก็คือขับไปเรื่อย
พอออกหลุดโค้งปุ๊บผมก็ขับมาด้วยความที่ว่าตรงนี้คือมืดนิดนึง
แล้วก็เลยขับมาก็อยู่ก็คือสายไฟก็เกี่ยวคอ
แต่ตอนนั้นคือมองไม่เห็นสายไฟเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นสายอะไร
แล้วผมก็ล่วงล่วงเสร็จคือผมก็ลุกขึ้นมาก็เห็นมอไซค์ว่า
มอไซค์ยังไม่ล้มก็คือมอไซค์วิ่งไปต่อ
หลังจากที่นั้นคือผมก็กลับมาว่าจะมาถ่ายรูปสายไฟ
ว่าเก็บไว้เป็นหลักฐานเพราะว่าตอนนั้นคือไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของสายไฟ
นี่ก็คือคนแรกที่โดนสายเกี่ยวคอร่วงลงมาจากมอเตอร์ไซค์ห่างไปสิบนาทีอีกคันหนึ่งมาเลยจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
ครับเป็นของนายชานรงค์นิรัติสัยกุลอายุสี่สิบสี่ปีพ่อค้าขายผักนะคะ
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างตามหลังมาห่างเวลากันแค่สิบนาทีอะค่ะ อ่า
ก็ถูกสายเคเบิ้ลสายเดียวกันเลยเกี่ยวที่ดุมล้อด้านหน้ารถหมุนเคว้งอยู่เกาะกลางถนนนะคะ
เพราะดีที่ไม่ได้เจ็บหนักอะไรนะคะยืนยันว่าตอนนั้นมันมืดมากแล้วก็ไม่เห็นจริงว่ามีสายเคเบิลห้อยอยู่
ก็เลยอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเพื่อนที่ขายผักเหมือนกันนะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยโดนเกี่ยวเข้าไปที่คอแล้วก็หลายครั้งเนอะหลายข่าวที่เราเคยเล่าลักษณะแบบนี้
ก็ถ้าคันนี้มาไม่มีคันแรกที่เขาโดนก่อนก็คงโดนคอเหมือนกัน
พอโดนคอปุ๊บมันห้อยลงมาหนักกว่าเดิมเลยโดนแค่ล้อนี่ไง
เพราะสายพวกนี้มันสีดำด้วยมืดก็ไม่เห็นอยู่แล้ว
ขี่มาก็ตามปกติวันนั้นฝนก็ไม่ตกมาอีกทีตรงนั้นมันมืดด้วย
ไม่รู้ว่ามีสายห้อยอยู่ผมไม่เห็นรถก็เกี่ยวเข้าไปแล้วรถผมก็หมุน
ช่วงข้างฟาดกับเข้ากับเกาะกลาง แล้วก็เสียหาย เคยได้ยินข่าว ครับผม
คนข้างข้างร้านที่ว่าขายของด้วยกันเขาก็โดนเขาโดนของสายโทรศัพท์
เขาโดนเขาที่คอแต่เขาก็จบของเขาเรียบร้อยแล้วครับผม
แล้วก็ได้ข่าวที่ว่าโดนตัดหัวที่ไหนใช่ผู้หญิง
มีอะไรอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็อยากให้เขาดูแลให้มันมั่น
คงกว่านี้นี่แค่โดนนิดโดนหน่อยหล่นอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
ก็ไม่อยากให้เกิดเพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิต
ส่วนความเคลื่อนไหวทางคดีการรับผิดชอบจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ด้านกฎหมายของบริษัทสายเคเบิลต้นเหตุเข้าพบพนักงานสอบสวน
สพเมืองสมุทรปราการแล้วค่ะก็บอกว่ายินดีรับผิดชอบ

ตำรวจก็นัดทั้งสองฝ่ายมาตกลงค่าเสียหายกันอีกครั้งนะคะ
แต่นักข่าวของเราก็บอกว่าพอลงพื้นที่ไปดูเนี่ยนะเหมือนที่คุณภาคภูมิสังเกตเห็นเลยแหละ
สายไฟสายเคเบิ้ลสายสื่อสารเนี่ย
มันห้อยลงมาค่อนข้างต่ำอะเนาะ

เขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถนนเส้นนี้

เกี่ยวเข้าหลายครั้งมันก็ค่อยห้อยค่อยลงมา

ที่พี่คนที่เขาโดนคนแรกที่เข้าที่คอ

จะเห็นว่ารถเวลาวิ่งมาเนี่ย

ลงมาเรื่อย เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือมันต่ำต่ำมากสายเนี่ย
ถ้าเป็นรถบรรทุกแบบสูงมาเนี่ยนะเรียบร้อยโดน
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูให้หน่อย ถนนเส้นนี้นะคะเห็นบอกว่าเกิดบ่อยเหตุการณ์แบบ เนี้ย ครับ อืม
คือหน่วยงานที่เขามีสายต่างอยู่ บนเสาไฟฟ้าข้างทางเนี่ย อันนี้คุณต้องรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว อืมค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนรถที่ไปเกี่ยวรถใหญ่รถสูงแล้วไปเกี่ยวแล้วสายมันห้อยลงมา ก็มีความผิดนะคะ

บางคันพอโดนปุ๊บรู้ว่าโดนแหละแต่ว่าเราไปแล้วก็ไม่สนใจอะไร
แล้วคุณก็ทิ้งเรื่องอันตรายไว้ให้กับคนที่มาข้างหลังอย่างนี้
แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันน่ากลัวมากจริงดีนะที่เขาไม่เสียชีวิตนะคะ